ส่วนเรื่องนี้ก็มีเสียงเรียกให้ไปตรวจสอบเช่นเดียวกันนะคะ
เหตุการณ์นี้ปรากฏในโลกออนไลน์ค่ะ
แล้วในโลกออนไลน์ก็ถามหาว่าควรจะต้องมีการเข้าไปดูแลหน่อย
เพราะว่าปรากฏภาพของนักท่องเที่ยวแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ปะการังเห็นไหมคะเขาสัมผัสปะการังเขาจับปลาดาวขึ้นมาถ่ายรูปนะคะ
นี่แหละค่ะโอ้โหเป็นภาพที่คนรักทะเลเห็นแล้วใจหายวูบเลยนะคะ
เพราะเป็นที่รู้กันนะคะว่าปากการังนี้สัมผัสมันปุ๊บเดียวมันตายเลย

นี่แหละค่ะจับถ่ายรูปแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็โพสต์ข้อความในลักษณะว่าทัวร์ผีไกด์เถื่อนเกาะราชาจังหวัดภูเก็ต
ขอให้ตรวจสอบด้วยค่ะกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
นี่คือการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ในคลิปที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายวานนี้นะคะ
หยิบปลาดาวขึ้นมาถ่ายรูปเอามือเกาะด้วยปีนป่ายปาการังด้วยนะคะ
พลเมืองดีก็ส่งคลิปนี้ให้มีการเผยแพร่กันในโลกออนไลน์นะคะ
คือแน่นอนว่าความคิดเห็นในโลกออนไลน์เป็นไปอย่างกว้างขวางทีเดียว
อยากจะให้เจ้าหน้าที่ลงไปดูแลเรื่องนี้หน่อยนะคะ
ก่อนที่จะไม่เหลือธรรมชาติเอาไว้ให้ลูกหลาน
เรื่องนี้นายอภิชัยเอกวนากุลค่ะรองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
บอกว่าภูเก็ตเป็นจังหวัดที่มีมาตรฐาน
ประกาศเป็นพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมทั้งจังหวัดทราบเรื่องแล้ว
และสั่งการให้ผู้รับผิดชอบตรวจสอบข้อเท็จจริง
และจะมีการดำเนินการตามกฎหมาย
เดี๋ยวรอฟังการตรวจสอบนะคะว่าผลเป็นยังไงนะคะ
ขณะที่นางสาวสิริขวัญค่ะผู้จัดการบริษัทนำเที่ยว
รวมถึงเจ้าของบริษัทวันนี้ก็เปิดแถลงข่าวค่ะ
บอกว่าขออภัยในส่วนที่เกิดขึ้น
ซึ่งส่งผลในการท่องเที่ยวและภาพลักษณ
ทั้งทางลูกค้านักท่องเที่ยวชาวจีนและคนไทยเอง
จากนี้จะกำชับครูดำน้ำทุกท่าน

เปิดบริษัทมาสองเดือนยังไม่มีลูกค้า
เมื่อวานเป็นทริปแรกค่ะ
เรารู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ถ้าในครั้งต่อไปโอกาสหน้า ครั้งต่อไปแล้วทางเรานะคะจะพร้อมยินดีที่จะปรับปรุงแล้วก็ใส่ใจลูกค้ามากกว่านี้นะคะแล้วก็ชี้แจงแนะแนวแนะนำในส่วนของข้อที่ควรปฏิบัติ
ให้กับลูกค้ากำชับให้มากกว่านี้ค่ะ

ถ้ายังไงแล้วก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอโทษ

แล้วก็น้อมรับกับข้อติชมทุกอย่างนะคะ